สุดเนี่ยเห็นเขาไปทำพิธีกรร่วมกัน มาหลายคน่ ก็เลยอยากจะรู้เนาะนักข่าวเรา ก็กระแส ถามมาหน่อยว่า งานแต่งงานเนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วเรื่องชุด บ่าวสาวเรื่องงานวิวาห์เป็นไงบ้างเดี๋ยวไปติดตาม ใช เตรียมตัว อืม ค่ะ
ข่าวนี้กันนะจ๊ะ คือด้วยความว่าเนาะเป็น พระเอกนางเอกขวัญใจชาวบ้านชาว เมืองก็อยากจะรู้กันแหละนะคะตอนนี้ความคืบหน้าอะไรยังไงบ้างนะคะพุทธเองจุ๋ยเองก็บอกว่าชุดบ่าวสาวเนี่ยเกือบพร้อมแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีกังค่ะ อืมใช่ อืม
วลใจอะไรนะคะเรื่องด้านเรือนหอ
หลายคนอยากจะรู้ว่ากี่สิบล้านเป็นยังไงบ้าง

คือเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงค่ะ
ก็เอาเป็นว่าคือมันมีความเตรียมพร้อม
แต่ว่าเรายังไม่เจาะจงว่ามันเป็นแบบห้องเด็กหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ เคล็ดใช่ไหมคะว่า
จะไม่ทำห้องลูกไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ

ก็มีคุยไว้แล้วบ้างค่ะก็มีแบบวัดตัวไว้แล้ว
แต่ว่ายังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลย
ก็คือหลายอย่างมันต้องรอสั่งของก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูก็ไม่ได้แบบว่าอลังการหรือสั่งมาจากเมืองนอกอะไร
แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราใส่แล้วรู้สึกว่าเรามั่นใจ
เราก็รู้สึกว่าเราสง่าในแบบของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรนะคะแต่จุ๋ยว่า
แต่คือมีคนบอกว่าใกล้วันเดี๋ยวจะรู้สึกอีกที

เพราะเราเหมือนเราอยู่กับงานอะไรแบบนี้มาเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวคงใกล้วันมันน่าจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้น

หนึ่งธีมที่อยากจะดูนะคือเรื่องของแบบบ้านสวนอะไรอย่างนี้เนาะ ราชบุรี
ความว่าเขาอยู่กันมาในสวนผลไม้อะไรด้วยเผื่อจะ
มีแบบว่าทีมชาววงชาวบ้านน่ารักน่าเอ็นดู
ไม่ต้องเป็นมิสแกรนดระยงระยองเลยนะ